คู่นี้กันบ้างคู่นี้จบคู่นี้กำลังจิ้นกันอยู่เลยนะคะสำหรับเชียร์ที่คำพรแล้วก็เต้ยพงศกร
ไม่รู้เป็นไงมาไงเหมือนกันแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยออกปากชมนะ
ว่าฝ่ายหญิงน่ารักนะจ๊ะเออ
กระแสความจิ้นของเหล่าแฟนคลับคู่พระนางอย่างเชียร์ที่คำพรแล้วก็เต้ยพงศกรค่ะ
ยังส่งกันมาแบบแรงแรงอย่างต่อเนื่องนะก่อนหน้านี้ที่เชอรี่บอกไปว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาออกมา
เอ่ยปากชมเชียร์ผ่านผ่านสื่อเลยนะคะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนน่ารัก ค่ะอา
ทั้งยังบอกด้วยว่าตอนนี้ตัวเองก็ไม่ได้คุยกับสาวคนไหนเป็นพิเศษเลย
ซึ่งแสดงว่ายังไงมีความหวังไหมล่ะ ก็ไม่รู้สินะ
ส่วนทางด้านสาวเชียร์เองได้ยินปุ๊บก็ออกอาการเขินแรงอยู่เหมือนกันก่อนจะส่งคำชมกลับไปด้วยว่าฝ่ายชายเองก็น่ารักเหมือนกันค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าในอนาคตนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะมีการพัฒนาไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ
เต้ยก็น่ารักค่ะ ก็น่ารักจริง
พูดตรงนะขอบคุณมากขอบคุณที่แบบลุ้นมากว่าแบบอยากให้เราแบบจากคู่จิ้นไปเป็นคู่จริง
การที่โอเคความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไป เป็นอย่างอื่นที่มากกว่าเพื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบด้วยกัน
แต่จะถามเชียร์เชียร์ก็รู้สึกว่าจริงที่เป็นอยู่นะตอนนี้มันก็ดีแล้ว
แต่ว่าคือก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันจะเป็นอย่างอื่นที่มันดีไปกว่านี้อีกได้เนี่ยมันก็คงจะดี
สเปคเราอาจจะแบบไม่ได้เคยชอบใครที่แบบเป็นลักษณะแบบเข้มไทยอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าก็เอานะคือตอนนี้มันก็มีแต่สิ่งดีเกิดขึ้นก็จริงสเปคเชื่อว่ามันก็ไม่สำคัญหรอก